แล้วใจเย็นค่ะเอาปลาหลวงปู่เข็ม
กำให้แน่นแล้วก็หยิบปากกาขึ้นมาได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
ดิฉันจะให้เลขจากพี่นางสิริพรงวดที่แล้ว

ป้ายขาวมาแล้วจ้ะนี่ดูเลยแปดหนึ่งแปดเก้า

แฟนคลับชอบซื้อตามแล้วมันถูกไงคุณผู้ชม
แต่เขาก็ตั้งใจโพสต์รูปรถไง แปดหนึ่งแปด
เก้า แฟน เอฟ ซี บอกมาอุดรธานีนอขอนะจ๊ะ
แจ๊คอย่าพูดดังเดี๋ยวแผนหมดวันนี้ทำไ
รวมไปถึงพี่มนต์สิทธิ์เจ้าพ่อก็มานี่ประกาศลั่นเลย
ถ้าสองสองไม่ออกชีวิตนี้ของมนจิตคำซอย
จะเลิกซื้อลอตเตอรี่เลย สาบาน
พร้อมกับโพสต์ต่างมากมายนะคะ
ตามตัวเลขที่วงแดงให้เห็นนะคะ
ว่าแล้วแต่ความเชื่อพรุ่งนี้นะคะ
ลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาลประกาศผลก็ว่ากันไป